มาดูเหตุการณ์ค่ะเป็นกระแสในโซเชียลอยู่ตอนนี้

แล้วภาพนี้มันปรากฏออกมาในโลกโซเชียล
มีการมาแสดงความคิดความเห็นกันหลากหลายเลยว่า
โอ้ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยคงไม่เป็นอะไรหรอก
แต่นี่มันร้านอาหารนะคะ
ร้านนี้ร้านดังไม่ต้องบอกก็รู้ร้านอะไร
ใช่ค่ะคือเรื่องแบบนี้เขาบอกว่าสำหรับคนรักหมาทำที่บ้านไม่แปลก
แต่ถ้าเป็นร้านอาหารร้านตามสาธารณะเนี่ยดูยังไงก็ไม่เหมาะสม
เพราะว่าหมาบางทีน่ารักสำหรับเจ้าของแต่อาจจะไม่น่ารักสำหรับทุกคน
ที่สำคัญอาจจะมีเชื้อโรคมีเชื้ออะไรต่างที่อยู่ในตัวของน้องหมาด้วย

รู้ว่าช้อนอันนี้เจ้าของกินด้วยไหม

แล้วไปตักแล้วเพื่อนก็กินด้วยแล้วไปตักให้หมากินมันก็อันนี้ไปหมดแล้วนะ
คือผู้ที่โพสต์เนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์นี้เขาก็เลยนำมาแชร์
แล้วก็เล่าว่าลูกค้าคนอื่นเห็นการกระทำของผู้หญิงในภาพ
ตักขนมหวานใส่น้ำแข็งแบบเกาหลีที่เรียกว่าบิงซูให้กับหมากิน
ก็เลยแจ้งพนักงานในร้านพนักงานก็เข้ามาเตือนว่า
เอาช้อนไปป้อนหมาแบบนี้ไปป้อนน้องแบบนี้ไม่ได้
แต่อีกฝ่ายสวนกลับมาทันควันว่าก็น้องอยากกิน
เนี่ยค่ะทำเอาคนที่อยู่ในเหตุการณ์ถึงกับรับไม่ได้
ก็เลยถ่ายภาพมาฟ้องชาวเน็ต
ชาวเน็ตอ่านเรื่องนี้แล้วเห็นภาพนี้แล้วรุมสับเละเลยนะคะ
ถึงมารยาทในการนำหมาเข้าไปในร้านอาหาร
แล้วก็มองว่าการที่ผู้หญิงในภาพบอกว่าก็น้องอยากกิน
เป็นการเถียงที่ไร้เหตุผลสิ้นดี
คุณผู้ชมเวลาต่อมาผู้โพสต์เนี่ยแจ้งในทวิตเตอร์ว่า
หลังเกิดเรื่องทางพนักงานของร้านเนี่ย
นำช้อนอันนี้ค่ะไปทิ้งทันทีนะคะ
แล้วก็มีการฝากถึงคนเลี้ยงสุนัขเลี้ยงหมาคนอื่นว่า
หากอยากกินพร้อมกันควรจะไปกินที่บ้าน
ซื้อไปกินที่บ้าน ดีที่สุดค่ะ ครับ อืม
ป้อนที่บ้านเถอะเนอะนะครับช่วงนี้โรคระบาดยิ่งกำลังเยอะอยู่เนอะ
ทำแบบนี้มันก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะ